เชือดหกเสือส่งห้องขัง เอี่ยวยิงสารวัตรสิว
เอี่ยวยังไงมุมไหนเดี๋ยวว่ากัน
คุณผู้ชมครับในเก่งในเก่งคนที่เอาปืนที่ใช้ยิงสารวัตรสิวไปฝัง
คุณผู้ชมลองฟังนะว่าคุณผู้ชมเชื่อเขามากน้อยแค่ไหน นะครับ ค่ะ
เขาบอกว่าที่เขาตัดสินใจเอาปืนไปฝังเนี่ยนะ
ทำเองไม่มีใครสั่งผมเนี่ยลนลานไปหมดตกใจไปหมด
เนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหม
ที่พี่เล่าบอกว่าเขามีพิรุษมีพิรุษแล้วระเบิดร้องไห้ออกมาเลย

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

การสอบสวนบุคคลในงานเลี้ยงนะ

แล้วก็ผลการสอบสวนพยานแวดล้อม

ตำรวจโอเคตีไว้เลยยี่สิบหกนาย
ส่วนพลเรือนประชาชนเนี่ยสิบรวมกันเป็นสามสิบหก
แบ่งเป็นสามกลุ่มอย่างที่ดอมว่าไปแล้ว

ตำรวจชุดที่พาผู้ตาย

ตำรวจชุดทำลายหลักฐาน

ชุดที่สามตำรวจที่ปลีกตัวกลับทันที
ทั้งหมดต้องถูกสอบสวนครับนะครับ

สำหรับผู้เกี่ยวข้องในคดีนะครับ

จนตำรวจสอบสวนนะฮะ

คนนี้คือในเก่งคนงานก่อสร้างบริษัทกำนันนกโรงงานกำนันนกเนี่ย

เขาเองแหละที่เอาผ้าปูโต๊ะจีน

สังเกตอยู่นะครับตอนที่ให้ปากคำเนี่ยนะครับ

คือคนผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะ
เวลามันถูกซักมากถูกกดดันมาก
จะเริ่มซัดทอดแล้ว ในเก่งซัดทอด อืม
บอกหนึ่งในหกตำรวจเนี่ยถูกออกหมายจับนะ
เอาปืนมายัดใส่มือผม ผมมานั่งอยู่ ค่ะ
อยู่ดีเอาปืนมายัดใส่มือผม
ทีแรกเข้าใจว่าฝากเอาไว้แล้วจะมาเอาคืน

ห่อแล้วขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านคุณผู้ชมฟังเขา
นะแต่พอมาถึงบ้านไม่กล้าเอาเข้าบ้าน
นะครับก็เลยใส่กระเป๋านมลูกวางไว้หน้าบ้าน
สุดท้ายรอให้คนติดต่อมาว่าจะทำยังไงกันต่อ

เขากลัวครับไม่รู้จะทำไงก็เลยเอาเอาปืนไปฝังดินก็แล้วกันที่บ่อน้ำ

อยู่ท้ายซอยเสน่หาหนึ่งยืนยันว่าที่เอาไปฝัง

นะครับร่องรูอะไรสักอย่าง
ผ่านม่านหรือผ่านอะไรสักอย่างคุณผู้ชมครับ
ตอนออกจากห้องสอบสวนนักข่าวโถมก็ใส่ในเก่งนะฮะ
อืม ขอโทษค่ะ ใครสะกิด เก่งอยากพูดอะไรนิดนึงก่อนไหมคือตกลงแล้วอะเราถูกถูกบังคับอะไรหรือเปล่าครับถูกบังคับอะไรไหมครับ
เก่ง เก่งพูดกับสื่อได้นะเก่ง
เรามีเจตนาจะทำแบบนั้นไหมคะ
เรามีเจตนาจะฝังเอาปืนไปฝังดินป่ะคะ
ไม่มีใช่ไหมอืม อืม ครับ
เราเครียดไหมตอนนี้เห็นร้องไห้ตลอดเลย

พี่ก็จะเอาปืนวางแล้วมือทาบอก

เอาผ้าปูโต๊ะห่อแล้วไปฝัง

แต่ต้องฟังต้องฟังทุกด้าน
นะครับขณะเดียวกันช่วงค่ำ
ตำรวจเชิญตัวผู้หญิงอีกคนนึง

ค่ะ นะครับหลังจากสอบสวนเสร็จนะครับ

ไปงานจริง หนูเข้าห้องน้ำ เห็นเหตุการณ์ไหม

แต่หนูไม่รู้หรอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น

หนูสายตาสั้นก็เลยจำใครยังไงไม่ได้

พาคนเจ็บไปส่งเพราะว่าตอนนั้นมันไม่มีใครไงดอม

คนก็ออกจากงานเลี้ยงกันหมดไง
พร้อมกับผู้กำกับส นพญาไท อ่า
นี่นี่คือบอกอยู่ในเหตุการณ์นี้แต่เราอาจจะไม่เห็น

เขาบอกว่าไปอยู่โรงพยาบาลถึงตีสองคุณผู้ชม
นี่ เป็นความคืบหน้าส่วนหนึ่ง ค่ะ

อย่าลืมนะเก่งเนี่ยคือลูกจ้าง

ส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็คือโบ๊ท

โบ๊ทก็คือเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางราชบุรี
และเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับด้านหลังนี่

แยกคนละส่วนกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวมีชื่อตัวละครเยอะเดี๋ยวจะงง
เป็นเก่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเป็นโบ๊ท ถูกต้อง

เรื่องเซิร์ฟเวอร์ที่หลายคนอยากรู้ว่าอ้าว
กู้ภาพได้หลักฐานชัด

เออ อันเนี้ยมันจะ นี่แหละสำคัญ
คลายปมทุกสิ่งอย่างหมดเลยนะคุณผู้ชม
นี่ค่ะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ

เขาคุมตัวในโบ๊ทเจ้าหน้าที่เรือนจำกลาง

เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิด

ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด

พ่อก็คือนายระยองอินต้นวงนะคะ

หลังจากที่ถูกจับกลุ่ม
ลูกชายถูกสอบปากคำตลอดทั้งคืนนะ

ให้พูดความจริงนะแต่ถ้าเกิดว่าลูกไม่ผิด

ผมเป็นพ่อผมไม่ได้ถามลูกชาย
ผมไม่รู้ด้วยว่ามีใครสั่งลูกผมให้
ลูกพ่อกับความสัมพันธ์
หลักฐานหรอก พ่อ ลูกพ่อกับความสัมพันธ์ของ
ความสัมพันธ์กับนายนกเนี่ยกับกำนันนก

ส่วนกำนันนกเองจะโทรมา

ก็จะมีตำรวจอยู่ด้วย
ทีนี้หลังจากลูกโดนจับแล้วเนี่ยนะ

ตรงมาครับก็ ว่าไปตามผิดก็คือผิด

ว่าอะไร ไม่ไม่ไม่เข้าไม่เข้า เราก็ไม่ได้เข้าข้างลูกชาย

เพราะผมทำงานอยู่เรือนจำเหมือนกัน
ผมผมเรือนจำมาตั้งสามสิบ
สิบปีครับ อืมผิดกันก็ว่าไปตามผิดเนาะ

ครับถ้าถูกก็ขอความเป็นธรรมให้ลูกด้วย

แล้วผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามโบ๊ทนะ ถามเหมือนกับเก่งอะ
มีใครสั่งไหมบูธมีใครสั่งไหมที่เอาเซิร์ฟเวอร์ไปทิ้งมีใครสั่งไหม
มีใครสั่งงดไหม

คุณผู้ชมต้นสังกัดของโบ๊ทเขาก็คือกรมราชธรรมให้ออกครับ
ให้ออกจากราชการไว้ก่อนเลยนะครับซึ่งในโบ๊ทเนี่ยเป็นพนักงานราชการ
ที่มาปฏิบัติหน้าที่นะครับในเรือนจำกลางราชบุรี

ยังทำงานไม่ถึงปีแล้วก็ไม่ได้เป็นนะครับเจ้าหน้าที่
ของเรือนจำกลางเขาบินอย่างที่เป็นข่าวนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ นี่คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอากล้องวงจรปิด
ย้ำให้คุณผู้ชมได้ดูอีกทีนึงค่อยไล่เรียงนะ
เพราะว่าพอหลักฐานมันจะค่อยออกมาเรื่อย
กล้องวงจรปิดหน่อยฟอร์จูเนอร์กำนันนกขี่ตาม
แล้วมีนายตำรวจปิดท้ายเมื่อกี้ที่บอกนะคะ อืม

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมมีการกลับรถ
ซึ่งจุดนี้กล้องวงจรปิดอีกมุมที่อยู่เยื้อง

รถของกำนันนกแล้วก็มอเตอร์ไซค์ของตำรวจ

ทีนี้กระบะขาวซึ่งเป็นรถของกลุ่มกำนันนก
มอเตอร์ไซค์อีกสามคัน
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดู

แล้วคันแรกเป็นตำรวจนั่งซ้อนกันมาสองคน
คันที่สองเป็นผู้ชายใส่ชุดสีเหลือง

เจ้าหน้าที่เรือนจำที่เอาเซิร์ฟเวอร์ไปโยนทิ้งอะนะ
แล้วคันที่สามก็เป็นรถของตำรวจที่คอยคุ้มกันขบวน

ทีนี้ถ้าเกิดนับขบวนทั้งหมดเนี่ยนะ

พาไปดูที่สวนหย่อมหน่อยละกันคุณผู้ชม

ถามว่าตรงสวนหย่อมเนี่ยจะเห็นอะไรบ้าง

เขาบอกว่าจะเห็นขบวนรถของกำนันนก
แล้วก็มอเตอร์ไซค์ตำรวจคันแรกนั่นน่ะ

แล้วกลุ่มพักพวกของกำนันนกบางส่วนบางบางส่วนก็
ไล่เลียงกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ

อันนี้เอามาให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ

ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยท่านก็บอกว่าพ
สอบปากคำคนใน เหตุการณ์นะ คุณผู้ชมฮะ ท่านก็เปิดเผย ว่า ตำรวจ ที่โดนออกหมายจับหกนายเนี่ ยมี พฤติกรรม ชัดเจน เลยว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ มันมี การไม่ทำหน้าที่ในการจับกุมคนร้าย นะครับ ส่วนนี้ต้อง ดำเนินคดี แน่นอนนะครับนะ ก็เดี๋ยวจะสอบเพิ่มเติม
เพราะการที่ตำรวจเอาปืนออกจากมือในหน่องทันทีหลังจากยิงสารวัตรสิวแล้วจับในหน่องไว้
แต่สุดท้ายปล่อยหน่องไปแล้วยังเอาปืนไปซ่อนเนี่ย มันยังมีการช่วยเหลือพาหน่องและกำนันนกหลบหนีไปด้วย
ทั้งหมดเหล่านี้เป็นพฤติกรรมที่ชัดเจนว่ากำนันนกมีอิทธิพลและใช้อำนาจเนี่ยดึงตำรวจดึงนายนั้นนายนี้มาเป็นลูกน้อง
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังบอกอีกว่า ยกตัวอย่างนะให้ยกตัวอย่างถึงภาพงานเลี้ยงวันเกิดของกำนันนก
เนี่ยคุณผู้ชมฮะสังเกตไหม ทุกคนเนี่ยถอดเสื้อหมดเลยนะใน วงอะถูกบังคับให้ถอดเสื้อ ค่ะ
บิ๊กโจ๊กยังบอกเลยถ้าไม่มีอิทธิพลจริงเนี่ยไม่มีใครกล้าสั่งให้ตำรวจทำแบบนี้
ตำรวจพวกนี้นะครับนะถึงขนาดที่ไปกินเหล้าแล้วก็ถอดเสื้อ นะครับมันก็เป็นสิ่งบ่งบอกว่านะกำนันนกเนี่ยสามารถสั่งให้ถอดเสื้อได้ นะถอดเสื้อปลดอาวุธก็ต้องเรียนตรงๆนะครับว่า ตำรวจทั้งหมดที่ทำได้ขนาดนี้นะครับนะมันก็ มันก็พ้นขีดเส้นความเป็นตำรวจไปแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องลงโทษให้หมด
ว่าเพราะเหตุใดทำไมกำนันนกเวลาจัดงานเลี้ยงเนี่ยต้องให้ตำรวจที่มาร่วมงานถอดเสื้อ
นะครับนะแล้วก็ในส่วนหนึ่งนะที่ต้อง มันเป็น พฤติกรรมความ ชอบส่วนตัวหรือ เป็นการระแวงไว้ก่อน

อันนี้ก็น่าตั้งข้อสังเกตนะคุณผู้ชม

บอกว่าการก่อเหตุถ้าเกิดว่าไม่มีตำรวจให้การช่วยเหลือ

ทั้งการเก็บวัตถุพยานถอดเซิร์ฟเวอร์ออกไปทิ้งน้ำ

ที่ไปซื้อปืนปืนสวัสดิการ

โอ้โห จริงคือชื่อมันยังไม่ได้โอนถูกไหม

พวกอย่างนี้รองโจ๊กบอกเลยเป็นเรื่องที่ย่ำแย่มาก
แล้วก็ต้องปราบให้หมดเลยนะคะ

บิ๊กโจ๊กบอกว่าเรื่องนี้จะต้องตรวจสอบเส้นทางการเงิน เพราะ ว่ามันจะขยายไปสู่ทั้งเรื่องของสวยมีไหม เรื่องสวยมีไหมหรือว่าเรื่อง โอ้นี่ ล่ะ ใช่
อกเงินมีไหม แล้วไหนจะเรื่องโครงการต่างๆที่บริษัทกำนันนกเนี่ยได้ประมูลงานไปด้วย รับงานมาเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
นะครับ หลักฐานในเซิร์ฟเวอร์ บิ๊กโจ๊กบอกว่ากู้ได้แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคุณผู้ชมครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ
รองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาตินะครับกำกับดูแลความคืบหน้าคดี
สารวัตรสิวเนี่ยสารวัตรสิวเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับ
บอกว่าสอบนะผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดสอบสอบสอบสอบ
ออกหมายจับพลเรือนที่เกี่ยวข้องกับกำนันนกอีกห้าคนนะครับ
ฐานร่วมกระทำความผิดคาดว่าอาจจะเป็นในเก่งและในโบ๊ทนั่นแหละ
ในข้อหาทำลายหลักฐานส่วนเซิร์ฟเวอร์ของกล้องวงจรปิด
คุณผู้ชมทั้งประเทศสบายใจได้เพราะมันเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญใช่ไหม
กองพิสูจน์หลักฐานภาคเจ็ดรายงานว่าสามารถกู้ข้อมูลวันเกิดเหตุได้แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ต้องใช้ในขั้นตอนการนะครับ
ตรวจสอบเนี่ย สามถึงสี่ วันนะครับสำหรับคดีนี้
โจ๊กระบุเพิ่มเติมบอกว่าหลังสอบปากคำหลายปากโดยละเอียด
ไม่เป็นไปตามจริงทั้งหมด อืมก็คือโกหกทั้งหมดเงี้ยเหรอ?
ไม่ตรงกันว่างั้นเถอะเพราะแยกสอบนี่แยกสอบมันเตรียมกันไม่ได้นี่นะครับ
แต่เนื่องจากหลักฐานชัดก็เลยถูกออกหมายจับไง
ส่วนกรณีการตั้งข้อสังเกตการโยงเกี่ยวกับสวยสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์สวยหรือเปล่าเนี่ย
ท่านสั่งการให้ชุดสืบสวนไปรื้อสิ รื้อดูเครือข่ายธุรกิจของกำนันนกแล้วก็ลูกน้องสิไปตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน
ทั้งหมดหากพบเข้าข่ายนะฮะฟอกเงินน่ะถ้าฟอกเงินปั๊บก็ต้องยึดทรัพย์สิจ๊ะถ้ามีความผิดไม่เพียงเท่านี้เดี๋ยวการสอบเส้นทางการเงิน
ยังนำไปสู่การตรวจสอบเครือข่ายว่า

แล้วเข้าความผิดมูลฐานฐานฟอกเงินนะ
ก็จะดำเนินการเรื่องการใช้มาตรการยึดทรัพย์
ก็จะเป็นตัวอย่างให้กับตำรวจทั้งประเทศ
ในเรื่องการที่ทำหน้าที่ผู้กำกับผู้การเหมือนที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับ
วันนี้เราต้องไม่ไปเป็นไม้ค้ำยันให้กับ คนที่ไม่ดี
สำหรับการตรวจสอบเส้นทางการเงินที่ว่า

ก็จะทำให้บริษัทรับเหมาก่อสร้างของเขาถูกตรวจสอบด้วย
นั่นก็หมายถึงนะฮะแม่เรื่องของการประมูลโครงการของรัฐ
มันจะตรวจสอบถูกตรวจสอบย้อนหลังแหละนะครับ
อาจจะทำให้เจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องต้องโดนสอบกันหมดนะครับ
ใครที่เคยพิจารณาตรวจสอบโครงการของกำนันนกเขากับบริษัทของของเขาเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวก็ดูความคืบหน้าว่ามันจะไปถึงอย่างที่บิ๊กโจ๊กว่าหรือเปล่า
คดีนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะเท่าที่ดูการทำงานของท่านบิ๊กโจ๊กดูเอาจริงเอาจัง ค่ะใช่
แล้วเรื่องนี้อาจจะขยายไปถึงการปราบปรามผู้มีอิทธิพลใน หลาย ๆ พื้นที่ด้วยฮะ
แล้วเมื่อวานคุณผู้ชมบิ๊กโจ๊กก็ไปเจอกับนายกเศรษฐาทวีสินครับที่บ้านพิษณุโลกบ้านพักประจำตำแหน่งนายก
คุณผู้ชมฮะหอบเอกสารไปด้วยนะไปรายงานความคืบหน้าทางคดีให้ ท่านนายกทราบครับ นี่ นี่ฮะ
หารือกันอยู่สามสิบนาที
แล้วพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับบิ๊กโจ๊กก็มาเปิดเผยว่า
นายกเนี่ยกำชับเรื่องการปราบปรามาเฟียทุกพื้นที่
รวมไปถึงเรื่องตรวจสอบการหัวประมูลโครงการใหญ่ๆในพื้นที่

แล้วก็ยังมีตำรวจไปห้อมล้อมล้อมหน้าล้อมหลัง
โดยตัวเองซึ่งหมายถึงบิ๊กโจ๊กนะคุณผู้ชม
ในฐานะรับผิดชอบงานปราบปรามการสืบสวน

ประชาชนจะได้มีความเชื่อมั่นว่าตำรวจจะต้องไม่เป็น
ไม้ค้ำยันให้กับกลุ่มผู้มีอิทธิพลครับ

ในขณะที่นายกเศรษฐาครับก็บอกว่าเรื่องที่
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยมาเข้าพบก็เป็นการรายงานเรื่องคดีกำนันนก
แต่ว่าท่านเองในฐานะนายกยังไม่ได้สั่งการอะไร

เรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพลหรือว่าปราบมาเฟีย
นักข่าวเลยไปถาม ท่านรองนายกครับ
แล้วก็เป็นมธหนึ่งด้วยรัฐมนตรีมหาดไทย ท่านอนุทินเนี่ย
คุณอนุทินก็บอกว่ารัฐบาลมีนโยบายปราบปรามผู้มีอิทธิพล
ซึ่งคงไปกำหนดว่าจะให้เสร็จวันไหนเนี่ยไม่ได้
แต่จะทำให้รู้ว่าต่อไปผู้มีอิทธิพล
จะทำอะไรลุแก่อำนาจไม่ได้อีก
เจ้าหน้าที่บ้านเมืองต้องไม่ยอมรับผลประโยชน์จากคนพวกนี้เลย
ซึ่งการปราบปรามผู้มีอิทธิพลเนี่ยก็มีการมอบหมายให้มทสองครับ
คุณชาดาไทเศษรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยมาแก้ปัญหาเรื่องนี้
ส่วนเหตุผลที่เลือกนายชาดา อ๋อเพราะเพราะ
เพราะสาเหตุแบบไหนเนี่ยคุณผู้ชมลองฟังดูเองดีกว่า
เราก็ต้องใช้คนที่มีความเข้าใจว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
ที่สำคัญที่สุดต้องมีใจที่กล้าที่จะชนกับคนพวกนี้
ผมมั่นใจว่าคุณคุณชาดากล้าชน

ถูกไหมงั้นเราก็ต้องทำให้เห็นว่าคนพวกนี้ไม่ใช่คนที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองควรจะต้องไปสมยอม
โดยเฉพาะยิ่งต้องไม่ไปรับประโยชน์อะไรจากเขาเลย
ถ้าผมมามาอยู่ตรงนี้ในส่วนที่ผมรับผิดชอบอยู่จะต้องไม่เกิดขึ้น คุณผู้ชมมาแล้วมันมีกรณีที่คุณ
ญาครับผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินเนี่ยโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่า อืมอยากให้คุณชาดาท่านมทสองเนี่ยตรวจสอบตนเองซะก่อน

ถามกับคุณอนุทิน คุณอนุทินบอกว่าเป็นวาทกรรมเป็นการด้อยค่า
กว่าที่ท่านชาดาจะมาเป็นรัฐมนตรีได้
ก็ต้องผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติหลายขั้นตอน
ดังนั้นอย่าไปทำให้เสียกำลังใจคนทำงานเลย

คุณผู้ชม คุณผู้ชมครับเปลี่ยนบรรยากาศเลยนะ
เปลี่ยนบรรยากาศไปดูเรื่องของนะครับ
งานศพนะครับของสารวัตรสิวแน่นอนครับ ค่ะ
ตำรวจน้ำดีท่านทราบกันอยู่แล้วนะครับ
จากข่าวว่ามีเครื่องยืนยันหลายอย่าง
ถึงการปฏิบัติหน้าที่ของสารวัตรสิว
คนที่รักเขาก็ไปแสดงความเสียใจ

เป็นบรรยากาศที่สาราสิบเอ็ดครับ
วัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารบางเขน
เมื่อวานนี้ครับก็เป็นคืนที่สี่

พันธุ์ตำรวจตรีศิวกรสายบัว
หรือว่าสารวัตรสิวสารวัตรสถานี
ตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสอง

มีพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วนะครับ

ท่านก็ไปร่วมงานด้วยนี่ฮะนี่ท่านยืนอยู่ตรงนี้ครับ

ร้อยตำรวจเอกพยักพัฒน์

ตำรวจกองกำกับการสนับสนุนกองปราบปราม

รุ่นคือตัวตัวคนให้สัมภาษณ์เนี่ย

สนิทกันตอนไหนสนิทกันช่วงปี
พิเศษและต้องประจำอยู่ที่กองปราบปราม

อยู่ด้วยกันสี่ปีคือท่านเนี้ยนะ

ท่านนับถือสารวัตรสิวมากนะนะครับ
เพราะว่าเป็นรุ่นพี่ที่คอยให้คำแนะนำ

ได้ขึ้นใจนะครับเป็นคำพูดของสารวัสสิวนะคุณผู้ชมที่นะครับ
สอนรุ่นน้องบอกว่ามึงไม่ต้องเป็นตำรวจแบบนี้
แต่มึงเนี่ยเป็นตำรวจที่ดีกว่าพี่ก็พอนี่ฮะนะครับ
เสียใจมากเขาเสียใจมากนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
หากชาติหน้ามีจริงเนี่ยโอ้โหขอนะฮะขอมาเจอพี่อีกสักครั้ง

ขณะที่พันธบตรีนรบดีดวงจิตท่านเป็นสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงสอง
เพื่อนสนิทเลยคนนี้เรียนกันมาตั้งแต่นะครับ
ตั้งแต่อายุสิบห้าอายุสิบห้าปีเล่าบอกว่า
เจอกันครั้งสุดท้ายในสามสิบสิงหาคมครับนะครับ
สถาปนาตำรวจทางหลวงนี่แหละ
แม้วันนี้เพื่อนจะจากไปแต่ความดีของเพื่อนยังคงอยู่ครับ
ก็ตลอดระยะเวลาที่เราได้รู้จักกันนะครับ
เพื่อนเป็นคนที่ปรารถนาดีกับทุกคน
สิ่งที่เห็นหลังจากที่เพื่อนเพื่อนได้จากไป
คือความดีของเขาที่ผ่านมา
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เพื่อนคนนี้เป็นคนน่ารัก รักทุกคน
เราก็พร้อมที่จะทำเพื่อทุกคน

สิ่งที่เขายึดมั่นมาตลอดนะครับก็คือ ความถูกต้อง

ความถูกต้องมันมาก่อนความถูกใจนะครับ
พันธุ์ตำรวจตรีนรบดีนะครับเล่าต่อ
เดี๋ยวเพื่อนนักเรียนในร้อยตำรวจนะครับจะมาร่วมร้องเพลง
เนื้อหาประมาณว่าวันนี้เนี่ยเราควรจะได้อยู่ด้วยกัน
เป็นการแสดงความอาลัยนะครับที่เพื่อนจากไป
เป็นความคิดถึงนะครับ

ซึ่งน่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานของสารวัตรสิวฮะได้โพสต์คลิปครับ โพสต์คลิปนะครับ ห้องทำงานของสารวัตรสิว ซึ่งก็ได้มีการเก็บของเรียบร้อยแล้วนะฮะได้มีการเก็บของเรียบร้อยแล้ว
มีข้อความว่าเก็บไว้ในความทรงจำ

เห็นป้ายชื่อของท่านนะครับ
แล้วก็นะครับได้ถ่ายเข้าไป

ให้เห็นบรรยากาศอันเงียบเหงาครับ

แล้วก็เห็นหลายคอมเมนต์เรื่องของชื่อของสารวัตร สิวอ๋อ

เอ๊ะมันควรจะเรียกสารวัตรศิวะหรือเปล่า
มาจากชื่อจริงของท่านก็คือศิวกร

กับ สารวัตรสิวแล้วก็คนไปคอมเมนต์เขาก็ใช้สารวัตรสิวกันทั้งนั้น ค่ะ

สอสาราสละอิวาแหวนแหละ
แต่ก็อ่านเป็นคำไปนะครับ

ไม่ใช่ไปบูลลี่ บางคนบอกว่าอะไรนักข่าวไม่ให้เกียรติ
คนตายเลยไม่ใช่นะฮะไม่ใช่นะครับ

ขอให้เข้าใจตามวัตถุประสงค์ของเราด้วยนะครับ